ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุอาชญากรรมค่ะ
ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์
ไล่ยิงวัยรุ่นอายุสิบแปดปีจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
นะคะตีสามของวันที่สิบสองมิถุนายนค่ะ
มีวัยรุ่นถูกยิงบาดเจ็บบริเวณใต้สะพานต่างระดับ
ถนนตัดใหม่ราชพฤกษ์ซอยวัดไพร่ฟ้าในตำบลบางเดือ
นะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปที่เกิดเหตุ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
และรถกู้ชีพโรงพยาบาลปฐุมธานี
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชายหนึ่งรายค่ะ
ชื่อว่านายธชาพัฒน์บัวงามอายุสิบแปดปีเอง
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าหน้าไปสามนัดเลยนะคะ
แล้วยังมีรอยถูกฟันจนบาดเจ็บสาหัสด้วย
รถกู้ชีพก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีค่ะ
แล้วก็มีรอยคราบเลือดอยู่บนรถจำนวนหนึ่งด้วย
และมีกลุ่มเพื่อนของผู้บาดเจ็บที่ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันค่ะ
นายทัชชัยรักษาชนวัยยี่สิบหกปีบอกว่า
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มากับน้องที่เป็นคนเจ็บนี่แหละ
ใช้เส้นทางถนนวงแหวนหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออก

ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบรถของเขา

จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นมาสามนัด
แล้วกลุ่มวัยรุ่นนี้ก็ใช้มีดไล่ฟันเขากับน้องด้วย
ตัวเขาเองเนี่ยพยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์หนี

จากนั้นเพื่อนถึงได้ขี่ตามมาช่วย
ก็ยังไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าใครเป็นคนยิง
นายนพลพัฒน์บัวงามพ่อของน้องคนที่บาดเจ็บ

ว่ากำลังซ้อนมอเตอร์ไซค์รุ่นพี่กลับบ้าน
ไปเจอเข้ากับกลุ่มวัยรุ่นประมาณยี่สิบคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบแล้วก็ควักปืนไล่ยิงเลย
ลูกชายถูกกระสุนยิงเข้าท้ายทอยทะลุแก้ม
กลุ่มวัยรุ่นยิงเสร็จยังไม่พอตามมาไล่ฟันอีก
โดนแขนซ้ายของรุ่นพี่ที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ด้วย

แล้วก็อยากจะให้กลุ่มผู้เกาะเหตุเข้ามามอบตัวด้วย
เพราะว่าลูกชายจำหน้าตาคนก่อเหตุได้แม่นเลย

ก็รู้จักบ้านคนก่อเหตุด้วยนะคะ

อยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีด้วยค่ะ